ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เคยมีการก่อเหตุในในลักษณะนี้ที่จังหวัดภูเก็ตมาแล้วนะครับ
ก็เป็นประโยชน์ครับขณะนี้ทีมงานสืบสวนก็กำลังจะนำภาพการเดิน
ลักษณะการเดิน ลักษณะการก่อเหตุ หรือว่าแผนพฤติกรรมนั้นไปเปรียบเทียบกันนะครับ
ก็ถือว่ามีความคล้ายคลึงกันนะครับ ลักษณะของการเดินที่เขยกนิดๆนะครับ
ตัวสูงโย่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืนสูงมาก
ยิงปืนได้แม่นยำมากแม้ขณะในการวิ่งการเคลื่อนที่ก็ยังยิงปืนได้แม่นยำนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเบาะแสฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถในการใช้อาวุธปืนมากครับ
ส่วนมากเราเห็นการชิงทรัพย์ร้านทองอะไรเนี่ยจะใช้อาวุธปืนอื่นๆนะครับ
แต่งวดนี้ใช้อาวุธปืนที่มีลักษณะเป็นปืนพิเศษครับ
แน่นอนครับเรื่องนี้ น่าจะเชื่อได้อย่างมั่นใจว่า เป็นเรื่องของการ ชิงทรัพย์ครับ
อาจจะมีผู้กระทำผิดมากกว่าหนึ่งคนครับ อันนี้ก็อยู่ที่การสืบสวนขยายผลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ฉันบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการเลยว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้าอย่างเป็นทางการนะคะ
อย่างเป็นทางการยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าแต่ว่าถ้าถามว่าคืบไหมเรียกว่าคืบอยู่แล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าตำรวจจะบอกแค่ไหนแค่นั้นเองนะคะตำรวจจำกัดเจ้าหน้าที่ที่สามารถให้ข่าวได้นะคะ
แล้วก็ จำกัดการให้ข่าวด้วยนะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่าตำรวจค่อนข้างจะ
โดยเฉพาะข่าวนี้นะคะจะเห็นชัดมากว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลงหมดเลยนะคะ
คือลงไปหมดเลยแล้วก็แบ่งงานกันชัดเจนนะคะแล้วแบ่งด้วยค่ะว่าใครจะเป็นคนให้ข่าวนักข่าวนะคะ
แล้วขอความร่วมมือนักข่าวด้วยค่ะว่าตรวจสอบข่าวก่อนขอให้ฟังตำรวจในลักษณะนี้นะคะ
ซึ่งเข้าใจได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าข่าวนี้เป็นข่าวสะเทือนใจจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ควรจะว่าไปตามกระบวนการในส่วนของการจะเจอตัวไหมรู้แล้วแค่ไหน
เจอแล้วจะได้ตัวหรือเปล่าเขาหนีไปทันไหมเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วก็ต้องรอตำรวจค่ะคุณผู้ชม
คือไม่มีอะไรจะบอกได้จนกว่าจะออกจากปากตำรวจเลยแต่แน่นอนค่ะคนรอข่าวรอลำบาก
เพราะฉะนั้นเราก็จะวิเคราะห์กันตั้งแต่แม้กระทั่งเสื้อผ้ารอยรองเท้ารุ่นรองเท้านะคะ
ลักษณะไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ตรงไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงกระเป๋า
แม้กระทั่งท่าทางการเดินที่ตำรวจก็บอกว่าก็อาจจะเป็นข้อสังเกตได้อย่างหนึ่ง
และในข่าวก็มีมีพยานนะคะที่คุ้นว่าน่าจะมีคนที่เดินคล้ายแบบนี้นะคะ
ไปซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุนะคะแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจนถึงตอนนี้
ตำรวจก็ยังต้องการเบาะแสนะคะไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมกล้องหน้ารถนะคะ
คือกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่เขาใช้เพื่อหลบหนีเนี่ยมันไม่ได้มีมากพอที่จะบอกได้
ไม่ได้มีมากพอที่จะออกมาเป็นข่าวจนเราบอกได้ตำรวจก็ต้องรวบรวมจากกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถที่จอดไว้ตามทาง
เพื่อรวบรวมถ้าใครดูซีรีส์สไตล์สืบสวนสอบสวนก็จะเห็นว่าทุกอย่างใช้ได้หมดนะคะ
จะช่วยกันได้หมดการสอบพยานสอบไปหลายสิบปากแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่
ออกมาเป็นข่าวได้ว่าใกล้ตัวเขาแล้วแค่ไหน อย่างที่เราถามกันไปนะคะแล้วก็นักข่าวก็ช่วยกันตั้งคำถามนะคะ
ก็จะกลับมาที่วันนี้วันจันทร์นะคะแขกรับเชิญของเรา
วันนี้มาสดคือวันจันทร์นะคะยังแซวกันเล่นเลยกลัวคุณผู้ชมจะเอ๊ะนี่เอาเทปวันศุกร์มาเปิดหรือเปล่านะคะ
ท่านค่ะอาจารย์วิทยาสุขสมโสดนะคะบรรณาธิการนิตยสารการแสนเทคติกส์นะคะ
และผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกดรจอมเดชตรีเมฆนักวิชาการด้านอาชญาวิทยา
วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คือนักข่าวก็ไม่ได้มีข่าวให้อาจารย์ทั้งสองท่านเยอะเท่าไหร่
เพราะนักข่าวก็รอตำรวจนะคะแต่ว่าแน่นอนคุณผู้ชมก็รอลำบาก

มันสะเทือนใจเราก็รู้สึกว่าแบบเราเห็นตัวเป็นเขาอะ
น่าจะได้แล้วสิน่าจะใกล้แล้วสิ
แต่การที่ยังไม่ใกล้นี่เป็นเรื่องปกติไหม

คือยังไม่ใกล้หรือใกล้แล้วตำรวจยังไม่บอกจะเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ?
คือเป็นเรื่องปกติครับในในแนวทางการสืบสวนเนี่ย
แม้ว่าจะได้ข้อมูลที่ใกล้เคียงขนาดไหนเนี่ย
การเปิดเผยต่อสาธารณชนไม่ไม่ใช่สิ่งดีกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพราะฉะนั้นจนกว่าจะจับตัวได้ได้ตัวได้แล้วอะไรอย่างนี้
ถึงจะแถลงข่าวซึ่งเราก็เคยเห็นมาในอดีตนะครับ
แต่ถ้าใครมีบ่อแสจริงก็ให้แจ้งไปที่ที่ตัวตำรวจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจลบบุรีเลยนะครับที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่อย่างนี้
มันจะเป็นประโยชน์ที่สุดเราไม่จำเป็นจะต้องไปประโคมข่าวอื่นๆนะครับ
ค่ะ เอ่อเรียนถามคำถามอาจารย์จอมเดชแบบนี้ ครับ
คือตำรวจไม่ต้องไม่ต้องเคืองกันนะเรียนถามลองเอาใจคนตามข่าวนะคะ
คือเราเห็นลักษณะการก่อเหตุเขาแบบนี้แต่แน่นอนเขาปิดทุกสิ่งอย่าง
คือมันแทบจะบอกไม่ได้เลยแม้กระทั่งสีผิวใช่ไหมคะ
และ ใจคนเวลามันรอตามข่าวเนี่ยผ่านมาไม่กี่วันอย่างนี้
อาจารย์ว่ามันเร็วเกินไปที่เราจะบอกว่าควรจะได้ตัวภายในวัน ภายในสามวันในห้าวันในเจ็ดวัน

ก็คือก็ให้กำลังใจตำรวจที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่นะครับ
เราคุยกันตั้งแต่เทปที่แล้วแล้วว่าเคสนี้ค่อนข้างยากมากๆ
เรียกว่ายากจริงจริงเลยแหละเพราะว่าเขาสามารถที่ที่ที่ผมแจ้งว่าอ่า
เจ้าของห้างสรรพสินค้าเองก็ควรจะต้องปรับปรุงอะไรแบบนี้นะครับ
ไม่ให้คนที่เดินเข้ามาในห้างสรรพสินค้าเนี่ยปิดหน้าปิดตาอะไรได้มาตั้งแต่ต้นจนจบ
เพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยนอกจากสิ่งที่เราเห็นเนี่ย
สิ่งเดียวที่ตำรวจน่าจะพยายามแกะได้ดีที่สุดก็คือ
ปอกกระสุนปืนกับ ตัวหัวกระสุนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ที่เหลือเนี่ยยากมากที่จะเจอ
เพราะว่าเขามาแบบปิดบังใบหน้าลายนิ้วมือก็ไม่น่าจะตก
ป้ายทะเบียนก็ไม่มีกล้องก็จับอะไรไม่ได้เลย
โอ้โหมันมันเหนื่อยมากครับ
คือการไล่กล้องเนี่ยนะคะในเส้นทางที่มีกล้องวงจรปิด
ไม่ว่าจะเป็นสังกัดของท้องถิ่นของตำรวจของจราจรใดก็แล้วแต่
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือมันก็อย่างที่เราทราบกัน
คือมันก็ต้องเก็บจากกล้องหน้ารถของประชาชนเนี่ยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะง่ายจนตามตัวเจอใช่ไหมอาจารย์
คือปกติแล้วเรานั่งดูกล้องเรานึกภาพนะครับกล้องวงจรปิดเนี่ย
เวลาเราบอกว่าทำไมตำรวจไล่กล้องช้าจัง
กล้องเนี่ยเราต้องดูเขาเข้าตามเวลาปกติเลยนะครับ
แล้วสมมุติว่าเราใช้คนคนหนึ่งดูเนี่ย
เวลาในกล้องหนึ่งชั่วโมงเราก็ต้องนั่งดูหนึ่งชั่วโมงนึกออกไหมครับ
มันก็ต้องแบ่งงานซอยซอยกันดู
แล้วกล้องตัวหนึ่งก็ดูกันกี่คนแล้วก็มีตั้งอีกตั้งกี่กล้อง
และแถมยังต้องไปดูกล้องช่วงเวลาก่อนที่ก่อนที่เหตุจะเกิดนะฮะ
เพื่อที่ว่าดูว่ามีคนไหนที่มีลักษณะท่าทางคล้ายกับผู้ก่อเหตุไหม
มาดูลาดเรามาเคยมาดูอะไร สถานที่ไว้ก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

คือเอาแค่เอาแค่กล้องตัวเดียวของรถหนึ่งคันเนี่ยคุณต้องไปไล่

คือเราดูหลังจากเกิดเหตุไปแล้วยังไงก็ต้องไล่ดู
คือมันไม่เหมือนในซีรีส์สืบสวน เพราะมันจะตัดมาช่วงที่เจอแล้ว ใช่

คือมันต้องไปนั่งไล่เลยผ่านหรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหมคะ
แล้วถ้าจะจะใช้การย้อนกลับไปซึ่งก็มีข่าวนะคะ
มีการย้อนกลับไปบอกว่าเขาก็มาดูลาดราวก่อนแล้ว
มีคนที่น่าสงสัยเหมือนมาดูราดราวก่อนแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ถ้าดูจำนวนตำรวจที่ลงไปไม่น้อยนะคะคุณผู้ชม
เอาเฉพาะคนในระดับสั่งการระดับบังคับบัญชาก็ลงไปหมดนะคะ

แล้วก็ในส่วนของสืบนะคะในส่วนของตำรวจสืบ
ยังไม่ถึงสอบด้วยนะคะตำรวจสืบก็ลงไปเยอะมาก
จนถึงตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสิ่งที่คืบหน้าที่สุด
จากณวันที่เพิ่งจะเกิดเหตุก็คือเส้นทาง
แล้วก็จำนวนนะคะอาจารย์

แล้วก็จำนวนลูกกระสุนที่ใช้ไปคือสิบสามนะคะ
แล้วก็ นอกนั้นเรื่องอาวุธนึกไม่ออก

คือถ้าคนในวงการใช้อาวุธปืนจะรู้กันว่า
คือพูดไปในทางเดียวกันหมดเลยคือแบบนี้ต้องฝึก

ต้องเป็นหน่วยงานพิเศษด้วยที่จะฝึกที่จะยิงได้ขนาดนี้
อาจารย์เอาอย่างนี้ค่ะ อาจารย์อาจจะได้แบบลึกซึ้งมาสำหรับข่าว
แต่ว่าอาจารย์คิดว่าอันไหนที่พอเราพอจะพูดคุยกันได้บ้างคะ จาก ครั้งที่แล้วที่เราพบกัน

เนี่ยนะครับผมในในมุมมองส่วนตัวเนี่ย

แนวทางการสืบสวนอาจจะ เกิดความสับสนก็ได้
เพราะว่าพอเกิดขึ้นปั๊บ
นักสืบโซเชียลที่เราใช้กันทุกวันนี้นะครับอาจารย์
นักสืบโซเชียลก็จะออกมาช่วยกันสืบนะครับ
ให้ข้อมูลกันไปคนละทิศคนละทาง
โต้แย้งกันไปคนละทิศคนละทางเนี่ยนะครับ

ผมผมเห็นจุดหนึ่งที่เป็นปัญหา
นะครับนี่คือคือเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืน นะครับ
ผมไม่ได้ออกมาว่าใครมาตอบโต้ผม

แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันทำให้แนวทางสืบสวน
อาจจะหลงประเด็นได้ทำให้เสียเวลาไปได้นะครับ
นั่นก็คืออย่างผมผมชี้ไปแล้วคราวที่แล้วว่า
ศูนย์หนึ่ง นะครับ เอส พี ศูนย์หนึ่ง แต่ก็มีการกระแสโต้แย้งออกมามาหักล้าง

ทิ้งออกไปแล้วเพราะว่ามันคนละขนาดกระสุน
จริงแล้วบทสรุปสุดท้าย

มันมีอะไรสำคัญครับต่างกันนิดหน่อยหน่อยอะคือแค่ขนาดปืน
ลักษณะกระสุนท่าทางที่ใช้ในการก่อเหตุ
ไม่พอเหรอคะเราต้องลึกไปขนาดว่ามันเป็นรุ่นไหนโดยละเอียดด้วยเหรอคะ

ตำรวจใช้ในการปฏิบัติหน้าที่พกในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบนะครับ
สมรรถนะการยิงมันสูงกว่า มันติดอุปกรณ์เสริมได้มากกว่า

ทีนี้พอคนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องอาวุธ
พอสมควรมากพอสมควรนะครับ

เพราะฉะนั้นวงมันก็จะแคบขึ้นถูกไหมครับ

มันมีตั้งสองสามร้อยกว่ากระบอก วงมันกว้างไงครับ เพราะฉะนั้น ในมุมผม ใช่ ในมุมผมก็คือเราต้องระบุชนิดของอาวุธปืนให้ได้ อ๋ ออ๋อ เพราะฉะนั้นมันเลยต้องระบุให้ได้

อาจารย์ค่ะที่เราเอาขึ้นบนหน้าจอขออนุญาตนะคะ

คือ อะไรอะอาจารย์อะไรอะไรกับอะไรยังไงคะ เอ่อกระบอกที่
เขาบอกที่อยู่ขวามือไอ้ซ้ายมือก่อนนะครับ อ่า

อันนี้คือเราก็รู้กันอยู่แล้วอันนั้นของโคตรร้าย

ในภาพข่าว ในภาพข่าวนะครับในภาพข่าวมันมันมันไม่ชัดหรอกครับ จากภาพ
แต่สำหรับคนที่ในการที่เขาใช้อาวุธเนี่ยนะครับเขาก็มองกันออกนะครับเขาก็มองกันออก นั่นก็คือไอ้
วงสีแดงเนี่ยนะครับที่ผมผมวงไว้ให้อันนั้นภาพที่ผมทำให้ขึ้นมาเห็นนะครับ
ที่เขียนว่าหมายเลขสองนั่นคือคือรางติดไฟฉาย

เป็นบ้างตรงกลางล็อกไว้ตรงกลาง

มันก็ไปแมทกันกับไอ้เจ้าปืนของคนร้ายที่ที่อยู่ในภาพด้านล่าง

ในขณะเดียวกันวงที่สองวงที่หนึ่งนะครับ
วงที่หนึ่งที่เป็นนกสับนะครับนะครับ
นี่คือความแตกต่างและในภาพของคนร้ายเนี่ย
ปืนคนร้ายเนี่ยมันก็เป็นทรงกลม

ไม่มีเรียบ อ่าภาพขวาเนอะอาจารย์ภาพขวาในจอค่ะ ด้านขวาใน ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสรุปได้เลยครับว่ามันคือ ซี แซด เอส พี ศูนย์ หนึ่ง
ทีนี้มันก็จะไปโด่อยู่เมื่อกี้ที่เราพูดประเด็นที่ว่า

ลำกล้องมันจะสั้นกว่านี้นะครับ
มันแค่ประมาณสักสามนิ้วเศษๆไม่ถึง สี่ นิ้ว
อาจารย์ค่ะที่อาจารย์เอามาให้ดูเนี่ยนะคะ
คือภาพล่างคือจากภาพข่าว

ข้างบนซ้ายขวาเนี่ยคือบอกยี่ห้อบอกบอกประเทศที่ผลิตใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นคือถ้าตามภาพข่าวมันคือภาพซ้ายด้านบน

คุณผู้ชมค่ะพอซ้ายกับขวาเสร็จแล้วคือพอมันเป็นซ้ายเนี่ยมันมัน
มันก็จะระบุยี่ห้อแล้วก็แหล่งประเทศที่ผลิตได้แล้วทีนี้ในซ้ายบนเนี่ยนะคะ
แปลว่ามันอยู่ในกลุ่มที่มีน้อย
นี่คือสาเหตุว่าทำไมต้อง ต้องทำให้เห็นว่าเรารู้
เราควรจะรู้เยอะที่สุดจากข่าว ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเรียนขอถามแบบนี้ค่ะ
อาจารย์มั่นใจเหรอคะตกลงที่เราคุยมาทั้งหมดนี้ใช่แน่ๆใช่ไหม
คือมันมีมันมีโอกาสที่จะแบบเอ๊ะมันมีรุ่นอื่นของอันอื่นที่ใกล้เคียง
คล้ายกันความไม่ชัดของภาพมันจะทำให้เข้าใจผิดเป็นอื่นได้ไหมคะ
ขอภาพอีกสักภาพหนึ่งได้ไหมครับที่ผมทำไว้ที่จะเป็นที่ผมส่งมานะครับ
จะเป็นภาพสไลด์อีกอีกชุดหนึ่งครับอีกภาพหนึ่งครับ
ที่เป็นภาพสองก็บอกคู่กันนะครับ แต่อีก เดี๋ยวนะคะ เราจะค่อยๆให้ทีมงานหา อ่านะครับ อาจารย์ตอน
อาจารย์ตอนที่อาจารย์สามารถระบุสมมุติเอาตามที่อาจารย์วิทยาระบุนะครับ
ตกใจไหมสำหรับคนที่อยู่ในวงการอาวุธปืน
คือเหมือนเหมือนกับว่ามันตกใจไหมว่าเอ๊ะคนก่อเหตุถ้าสมมุติจะชิงแค่ทองนะคะ
จะต้องเลือกใช้อาวุธขนาดนี้เลยหรือแล้วติดไอ้ที่เก็บเสียงด้วยมันต้องไปถึงขนาดนั้นเลยหรือ
คือวงการปืนถ้าเจอรุ่นนี้ตกใจไหมสำหรับการใช้เพื่อ
ถ้าก็ตกใจเหมือนกันนะ ตกใจเหมือนกันนะ อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ยังไม่ต้องพูดถึงเครื่องเก็บเสียงนะหรือเครื่องบรรเทาเสียงหรืออะไรเนี่ยครับ
ปืนประเภทนี้มันใช้ในหมู่นักกีฬาอันที่หนึ่งเพราะมันราคามันไม่ใช่ถูกนะ
ถ้าซื้อสวัสดิการมันก็หกหมื่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
นะครับเพราะผมไม่มีสิทธิ์สวิสวัสดิการนะครับราคามันสูง
รูปนี้ป่ะคะที่อาจารย์ขอยังไงคะอาจารย์คะ
ทีนี้ไอ้ข้อแตกต่างที่ที่ที่คุณจอมขวัญถามว่าผมมั่นใจได้อย่างไรอะ
ดูภาพนี้นะครับภาพในมือคนร้ายเนี่ย
มันจะกินข้างบนขึ้นไปเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของสไลด์
เราจะเห็นว่ามันไม่เต็มนะครับ มันไม่เต็มสไลด์นะครับ
ว่ามันเป็นระบบอะไรนะเอาพูดกันแบบพื้นเนี่ยครับ

มัน กิน สันสไลด์เต็มสันสไลด์เลยแล้วก็ล้ำขึ้นไปอีกข้างหนึ่งด้วย
มันจะมีอัตลักษณ์ของมันเอง เหมือนรถยนต์นะครับ
มันจะเฉพาะอะ มันจะเฉพาะว่ารุ่นนี้เอามาเอาใหม่ยี่ห้อนี้รุ่นนี้มัน ใช่
มันจะมีเฉพาะเหมือนเช่นแบบบางคนก็จะมีไฝที่คิ้วมีไฝที่จมูกใช่ไหม
มีปานแดงมีปานดำคือมันจะมีความเฉพาะของเขา
ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับคุณจบวัน บริษัทผลิตอาวุธเนี่ยนะครับ
จะมีอัตลักษณ์ของของเขาเองเขาจะพยายามคงอัตลักษณ์เอกอัตลักษณ์ของเขาเอาไว้
เบนซ์เราเห็นตรงส่วนไหนก็ตามเหมือนกันครับ ปืนเนี่ยนะครับในวงการนะครับ
วงการผู้นักเล่นปืนเนี่ยนะครับนัก เล่นปืนเห็นส่วนไหนของของปืนนิดเดียวเนี่ย ค่ะ
ประมาณนี้เลยครับ ใช่ครับ เฉพาะ อัตลักษณ์ความเฉพาะ เออความเฉพาะใช่ไหมคะ
ทีนี้ที่เรารีดกันมาเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าถ้าดูจากภาพข่าวมันคือ
เป็นรุ่นที่คนใช้น้อย ราคาสูง ต่อให้เอ๊ะมันหาซื้อง่ายไหมคะ ใช้น้อยครับ ใช่ครับ
ก็ มันก็ซื้อไม่ยากอะครับ อ่าคือไม่ใช่รุ่นที่แบบโอ้โหต้องแบบสั่งมาเฉพาะ
ค่อยมีคนสั่งเข้ามาขายไม่ค่อยมีคนซื้อใช้ในประเทศไทยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับมีมีแต่ราคาสูงค่อนข้างสูงแล้วที่คนซื้อน้อยเพราะอะไร
เพราะราคาหรือใช้ยากหรือยังไงคะ เอ่ออย่างนี้ครับเพราะเดี๋ยวผมผมออกตัวนิดนึงเนี่ย
ไม่เฉพาะนักกีฬานะครับ ประชาชนทั่วๆไปที่ต้องการปืนที่มีสมรรถนะสูง
ก็ซื้อ ก็ซื้อ ก็แน่นอนนะพวกโจรหรือคนพวกมิจฉาชีพก็อยากจะมีได้เหมือนกัน นะครับ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ส่วนใหญ่เอาอย่างนี้นะคะเอาตามสถิติเท่าที่เราทราบนะคะ
ส่วนใหญ่คนที่ใช้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้เป็นเป็น เป็นคนกลุ่มไหนคะอาชีพไหน
โอ้ระบุอาชีพไม่ได้หรอกครับ เอาใหม่เอาใหม่ต้องเป็นคนที่มีวิธีการเลือกอาวุธแบบไหนคะ
คือมันมันสวยเป็นพิเศษมันยิงเร็วกว่ามันแม่นยำกว่าหรือยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับไอ้ปืนรุ่นนี้นะครับสำหรับในเมืองไทยเนี่ยและก็ตลาดโลกด้วยนะครับ
เจตนาเขาออกมาเพื่อให้เป็นปืนของหน่วยปฏิบัติการพิเศษซึ่งเราคุยกันในในเทปที่แล้วไปแล้วเนี่ยนะครับ ค่ะ
แต่คราวนี้พอมันเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยสมรรถนะมันต้องสูงแน่นอน
มันแข่งระดับโลกอะมันต้องใช้ปืนที่มาสมรรถนะสูง
ก็อยากได้อยากได้เอาไว้เพื่ออะไรครับ
เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเพื่อสะสมเพื่อการแข่งขัน
เพื่อตอบสนองอะไรก็ได้ครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีกรอบหรอกครับ
อาจารย์ที่บอกว่า เอางี้ก่อนนะคะคือราคาสูงแน่ๆแล้วแต่ว่าสมรรถนะของเขา
ใช้คำถูกป่ะไหมจ๊ะ อะสมสมรรถนะเขาดีมากเนี่ยนะคะคำถามคือว่าเออ ถูกต้องครับ แหม ตั้งคำถามลำบาก
คือว่า มันระบุคนคนใช้ได้เลยไหมเช่นเช่นอย่างน้อยต้องมีเงินอ่ากลุ่มต้องต้องเป็นคนมีเงินเป็นพิเศษ ถูกต้อง
ต้องเป็นคนที่ได้รับการฝึกมากพอถึงจะใช้แล้วเหมือนกับแบบ ใช้มันได้อย่างอย่างดี
โดยเฉพาะถ้าประกอบกับภาพข่าวแล้วถ้ามันใช่อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะ
คือแปลว่าคนนี้ต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคุณสมบัตินี้ถึงจะใช้ปืนลักษณะนี้
เพื่อก่อเหตุนี้คือมันมันสามารถจะพาไปถึงขนาดนั้นได้ไหมคะ ไม่ถึงขนาด ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่แน่ก็คือต้องมีกำลังในการซื้อ ชอบ
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะต้องเป็น ข้าราชการเท่านั้นอ่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเท่าไม่ไม่
บอกไม่ได้เลยเพราะการซื้ออาวุธลักษณะแบบนี้ก็แล้วแต่
แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับทีนี้ถามว่าทำไมมันใช้กันน้อย
ก็คือตัวปืนมันมีขนาดใหญ่มันมีน้ำหนักเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อมาเพื่อเอาไปติดตัวอะไรนะครับ คนก็จะไม่ซื้อกันแล้ว นะครับ
ซื้อไว้เก็บไว้แข่งขันเพื่อสะสมเพื่อความชอบส่วนตัว กลุ่มมันก็จะแคบลง
สิ่งที่อาจารย์วิทยาได้ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชม
จากคราวที่แล้วที่เราคุยกันหลังจากที่เพิ่งเกิดเหตุใหม่ๆนะคะช่วงหน้าค่ะ
ยาวกับอาจารย์จอมเดชบ้างคือถ้าสมมุติลักษณะอาวุธเป็นแบบนี้
เราไปผนวกกับภาพการก่อเหตุที่อาจารย์บอกซึ่งฟังแล้วมันมันก็ยิ่งหดหูนะ
ถ้ามันเป็นอย่างที่อาจารย์บอกว่าในทางอาชญาวิทยาแล้วเนี่ยมันตอบสนองความพอใจของเขาด้วย
ไม่ใช่แค่ได้ทอง ไม่กี่แสนเท่านั้นกับการแบบต้อง ประหัตประหารคนมากขนาดนี้
คำถามคือว่ามันมันยิ่งชัดขึ้นไปอีกได้ไหมว่าคนนี้จะมีบุคลิกลักษณะแบบไหน
เพื่อให้แคบลงนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ฉันถามย้ำอาจารย์ทั้งตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็วันนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าสมมุติถ้าเราดูจากราคาที่อาจารย์วิทยาอธิบายแล้วเนี่ยนะคะ
คือปืนที่ว่านี้จากการวิเคราะห์จากภาพข่าวว่าเป็นรุ่นนี้เนี่ยนะคะ
คือราคาสูงสมรรถนะสูงก็เอาแน่นอนนะคะมันก็ผันตามกัน
แต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าต้องเป็นหน่วยงาน ที่เจ้าหน้าที่สามารถจะพกปืนได้ตลอดเวลาเท่านั้น
คือเรื่องความคุ้มค่าไม่ใช่เรื่องเลยไม่สามารถบอกได้ตีกรอบแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าผนวกเข้าไปกับท่าทีท่าทางความคล่องแคล่วหรือแม้กระทั่งการติดตัวเก็บเสียงเข้าไปเนี่ยนะคะ
เหมือนกับที่เราเคยคุยกันว่าแบบ คือเราก็ไม่รู้เขาตั้งใจจะกวาดมากหรือน้อยทองที่เอาไป
แต่เราก็ไม่ใช่เราดิฉันก็ได้นึกไม่ออกว่า ถ้าจะลงมือที่แบบ มัน มันแค่นี้อะ
แล้วมันแทบจะไม่ได้เหลือใครอยู่ในห้างหรือแม้กระทั่งรอปภในห้างก็ไม่ได้มีอาวุธที่จะประหัตประหารคืนเอาได้นี่นะคะ
ทำไมต้องใช้ปืนแบบนี้มันจะกลับมาที่อาจารย์จอมเดชบอกว่ามันอาจจะเป็นแค่ชุดความคิดหรือสภาพจิตใจ
คือตอบโจทย์ความพอใจตอบโจทย์ความชอบเท่านั้นเนี่ย
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับคือคืออย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อคราวที่แล้วว่า
สิ่งที่ผู้กระทำความผิดทำเนี่ยมันดูผิดแปลกไปจากการก่ออาชญากรรมปกติ
อาชญากรรมเกี่ยวกับทรัพย์ปกตินะครับ ที่อยู่ดีๆแล้วคุณเดินเข้ามาแล้วคุณก็ยิงไม่เลือกหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เรานั่งคุยกันคุยคุยกันกับเพื่อนที่ที่เรียนอาชญาวิทยาด้วยกันเนี่ยนะครับ รวมถึงตำรวจด้วย
บางคนสงสัยถึงขั้นว่าเป็นไปได้ไหมอันนี้อันนี้อันนี้เป็นสมมติฐานที่ดูจะเกินจริงนะครับ
เป็นไปได้ไหมว่ามีการลงขันกันในลักษณะคล้ายๆกับเคสที่ที่เป็นเรื่องของ dark web นะครับ
มันจะเคยมีเคสที่ดีเจฆ่าแมวอะไรไม่แน่ใจคุณจอมขวัญเคยได้ยินหรือ เปล่า อ่าจำได้ จำได้
ก็คือมีลักษณะของการลงขันกันเพื่อ เพื่อมาบอกว่าเรากล้าไหมจะทำลองทำเหตุการณ์แบบนี้ดู อะไรแบบนั้นนะครับ
อันนี้คือสมมติฐานที่เราคุยกันว่า มันไปถึงตรงนั้นได้ไหมอะไรอย่างนี้
เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นคือทุกอย่างก็คือสมมติฐานที่ ที่ยังไม่สามารถบอกระบุชัดได้นะครับ
แต่ที่แน่ก็คือว่า มันไม่เหมือนกับ บุคลิกของอาชญากรที่ปล้นทองปกติแค่นั้นเองครับ
อาจารย์คะเรียนก็พยายามนึก เหนือจริงไม่รู้มีเหตุมีผลแค่ไหนนะคะคือ
คือคนที่พกอาวุธแบบนี้แต่งตัวแบบนี้แล้วเข้ามาเพื่อชิงทองด้วยจำนวนประมาณเท่านี้ประมาณเท่านี้เนี่ยนะคะ
เขาไม่สนใจเลยใช่ไหมว่ากล้องวงจรปิดที่มีมันจะเป็นหลักฐานสาวไปถึงตัวเขาได้แค่ไหน
ผมว่าเขาเตรียมพร้อมมาพอสมควรแล้วนะในในในในการที่จะไม่ต้องกลัวกล้องวงจรปิด
ก็เช่นเดิมอย่างที่อย่างที่เคยให้คำแนะนำว่าหลังจากที่เราไปเชื่อกล้องวงจรปิดมากจนเกินไปนะครับ
ทำให้เรา ยกเลิกการตรวจโดยใช้มนุษย์ออกไป
ทีนี้การที่เราผ่านกล้องโดยที่ว่าไม่มีไม่มีมนุษย์คอยสกรีนเลยเนี่ยว่าถ้าสมมุติว่าคุณปิดบังใบหน้ามาขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องให้เข้ามาเนี่ย
เราก็ไม่ได้ตรวจใช่ไหมครับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งนะครับเช่นการมั่นใจในเครื่องตรวจระเบิดเครื่องตรวจอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้เอาคนมา
บางทีมีคนถือปืนเข้าไปในเรือนจำเข้าไปในศาลอะไรอย่างนี้ได้ก่อเหตุได้จนเรามาตกใจที่หลังว่า แล้วเอาปืนเข้าไปในศาลได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเงี้ยครับ
หรือว่าเนี่ยเดินทะเลอร์ทะล่าเข้ามาหล่อเลย คือเดินเข้ามาแบบ ปิดทุกอย่าง
คือคือถ้าเราเชื่อว่าเขา เขาอาจจะตอบสนองความพอใจหรืออะไรใดของตัวเองก็แล้วแต่ไม่ได้แค่ประสงค์ต่อทรัพย์เท่านั้นเนี่ยนะคะ
กับการที่เขาไม่ได้คือเขาก็ไม่ได้ยี่หล่ะว่ากล้องวงจรปิดจะพาไปถึงตัวเขาเนี่ยเท่ากับว่าคือ
มันบอกอะไรได้บ้างอาจารย์ว่าคือเขาแน่ใจว่าที่เขาพลางตัวไม่ถึงตัวเขาแน่
อาจารย์แต่มันจะตามกันไม่เจอเลยเหรอเอาจริง คือคือตอนนี้ยากมากที่จะเจอนะครับตอนนี้หลักฐาน จริงๆผมไม่อยากใช้คำว่าหลักฐานเดียว
จริงมันยังมีอีกหลายอันเช่นโทรศัพท์เช่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมก็เชื่อว่านักสืบเขาพยายามทำงาน
แต่หลักฐานที่ขยายความอาจารย์ด้วยนะครับว่า การสโคปให้แคบที่สุดถึงถึงถึงอาวุธปืนลักษณะเฉพาะของอาวุธปืนนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเอาเอาปลอกกระสุนนะครับที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปตรวจได้นะครับปลอกกระสุนแล้วก็ตัวหัวกระสุนนะครับปลอกกระสุนเนี่ยเวลาเวลาถูกยิงไปเนี่ยปืนเนี่ยจะสับลงไปที่ท้ายของปลอกกระสุนนะครับเขาเรียกว่าเข็มแทง

รวมถึงปืนที่เคยใช้ในการก่อเหตุเช่นอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า
อาจจะคล้ายเทียบเคียงกับการก่อเหตุในภูเก็ตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เราก็มาดูซิว่าปืนที่ภูเก็ตยิงตอนนั้นเนี่ยกระบอกนั้นเนี่ย
ทีนี้เราก็เอากระสุนหัวกระสุนเนี่ยกับตัวปอกกระสุนที่เจอในที่เกิดเหตุเนี่ย
เข้าไปในระบบแล้วก็ลันมันก็จะเจอความเหมือนนะครับ
ระบบก็จะบอกว่ามีความเหมือน เก้าสิบ
แล้วหลังจากนั้นถึงจะให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับนักนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ดูว่าสรุปแล้วเนี่ยกระสุนเนี่ยมันยิงออกมาจากกระบอกเดียวกับกระบอกนั้นหรือเปล่า
ทีนี้เราก็จะสืบไปเจอแล้วครับว่ากระสุนที่ตกในที่เกิดเหตุเนี่ย
มันเป็นปืนกระบอกนี้ที่เคยใช้ก่อเหตุมาแล้วที่ภูเก็ตสมมุตินะฮะ อ่า
มันก็จะตามสืบไปได้เราก็ไม่รู้ว่าปืนมันถูกเปลี่ยนมือไปกี่ปืนแล้ว
กี่มือแล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะพาเราไปเจออะไรได้อีกหลายอย่าง
ที่อาจารย์จอมเดชออกมาเรียนขอแวะมาที่อาจารย์วิทยานิดเดียวค่ะ
อาจารย์ถ้ามันเป็นรุ่นที่วิเคราะห์ไว้จริงว่าเป็นรุ่นนี้แล้วมันราคาขนาดนี้
สมรรถนะมันขนาดนี้นะคะคำถามคือว่า คือเราเราเคยเจอเหมือนกับแบบข้อมูลไหมคะว่า
รุ่นนี้มีแบบเขาเรียกอะไรไม่มีทะเบียนไม่ถูกกฎหมาย
เรายังไม่เคยเจอ ยังยังไม่เคยเจอต้องบอกว่ายังไม่เคยเจอนะครับ
เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ถูกนำไปก่ออาชญากรรม นะครับ อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราตอบไม่ได้นะครับ
คือเรียนขออนุญาตถามแบบนี้นะคะคือคนนอกคือคือเป็นไปได้ไหมที่ปืนที่สมรรถนะขนาดนี้นะคะ
จะเป็นปืนไม่มีทะเบียนคือปืนผิดกฎหมายแบบไปหาซื้อมาในตลาดมืดหรืออะไรก็แล้วแต่ อ่า
โอเค มีความเป็นไปได้ครับเป็นไปได้คือคือตลาดมืดในที่นี้ที่คุณจอมขวัญพูดเนี่ยนะครับ
ในความหมายของผมนะครับ ก็คือปืนอาจจะถูกขโมย อาจจะถูกขโมยจากเจ้าของไป นะครับ อืม เป็นได้
มันก็หลุดออกไปแล้วก็คือเขาก็จะเอาไปลบทะเบียนไปอะไรก็ตามแต่
แต่การลบทะเบียนเนี่ยหรือลบ serial number ของมันเนี่ยนะครับ
มันก็พิสูจน์ได้ ว่าหมายเลขทะเบียนเดิมของมันคืออะไร
อย่างที่อาจารย์จำเด็ดบอกคือมันพิสูจน์ได้ที่ตัวปอกด้วยตัวนู่นนี่นั่นด้วยใช่ไหมคะ
อาจารย์ถามใหม่สมมุตินะคะว่าปืนมันเป็นรุ่นนี้จริงและราคาขนาดนี้เนี่ย
ใช้ก่อเหตุเสร็จอาจารย์ว่าคนใช้ปืนกระบอกนี้ทิ้งปืนไหม
ทิ้งไหม ทิ้งไหมคือแบบจะทำลายหลักฐานไหมเพราะว่านี่มันข่าวใหญ่มากนะคะ
เขาอาจจะไม่รู้ซ้ำว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
ผมขอไม่พูดในในที่สาธารณะอย่างนี้ดีกว่า นะครับ ได้ค่ะ
ผมเชื่อว่าเขาไม่ทิ้งแต่มีวิธี
อ่าได้ นะคะ ได้ได้เอา เท่าที่เอา เท่าที่ควร ค่ะอาจารย์นะครับ ขอขอไม่ปิดชี้ช่อง ทีนี้ ผม ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมผมผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
ว่าที่คุณจอมขวัญถามว่าจะไปแค่นี้ไปไปจี้ทองแค่นี้ทำไมต้องใช้ปืนแบบนี้
ขนาดนี้มันคุ้มกันไหมนะครับมันคุ้มกันไหมผม
ผมสมมุตินะครับผมเป็นโจรล่ะผมจะเข้าไปเพื่อจะเอาวัตถุประสงค์อะไรก็ตาม
แต่ยิ่งยิ่งเป็นโจรที่มีที่เราเรียกกับครั้งที่แล้วว่าแฟนตาซีเนี่ยนะครับ
ผมยังมีจินตนาการบันเจิดเลิศล้ำเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมไปผมยังไม่รู้ว่าผมบุกเข้าไป
เพราะว่าจะไปชิงทองไปอะไรก็ตามแต่ผมจะเจอการต่อต้านอะไรไหมจะเจอ
จะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า นะครับผมยังไม่รู้ว่า
ระหว่างการหลบหนีผมจะเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดจับผมไหม
อะไรผมไหมนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเตรียมไป
ถ้าผมมีผมมีกำลังในการหานะฮะผมจะต้องหาสิ่งที่ ดีที่สุดดี ที่สุด
ดีที่สุด สมรรถนะสูงสุด ยิงแล้วต้องไม่ขัดลำ
กระสุนผมคุณใครโดนไปปุ๊บต้องล่วงทันที
หมดปฏิกิริยาตอบโต้ผมทันทีนั่นนั่นก็คือ
ผมต้องเลือกสิ่งนั้นก่อน อาจารย์เชิญเชิญอาจารย์ค่ะ โทษนะครับ
นิดเดียวไอ้ที่เราเจอว่าผู้ร้ายยิงแล้วปืนขัดลำ
ยิงแล้วกระสุนด้านอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นผู้ร้ายกระจอก
ไม่มีกำลังในการซื้อ
กลัวอะไรก็ได้เอาไปป้นเขามาเอาไปจี้เขา
แล้วสุดท้ายก็ถูกตำรวจยิงตายบ้าง
ปืนขัดลำบ้างถูกรุมประชาธรรมบ้างอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นเขาเนี่ยผมก็จะต้องเตรียมทุกอย่างให้ดีที่สุด
มันก็คิดมุมนี้ได้นะอาจารย์จอมเดชใช่ไหมคะคือ
คือเรียนพยายามจะนึกแค่ว่าเอ๊ะปืนที่มันสามารถจะพาไปถึงเขาได้แคบขนาดนี้
อย่างที่อาจารย์วิทยาบอกคือถ้าปืนมันสมรรถนะขนาดนี้ใช่ไหมคะ
แล้วจำนวนคนใช้น้อยมันพอจะแบบบีบลงมา
แล้วไปไปทำมันจะใช้คำว่าแค่นี้ไม่ได้นะคะ
เพราะมันมีคนตายเยอะด้วยนะคะแต่ว่าคือเพื่อไปเนี่ยเพื่อไปชิงทองอะ
ไม่ได้แบบว่าเข้าไปแบบลึกล้ำเพื่อจะไปแบบมากกว่านี้
ได้ของมากกว่านี้หรือไปเสี่ยงกว่านี้เนี่ย
มีมุมนี้ด้วยเหรออาจารย์คือแบบ เผื่อโดนตามเผื่อ
อาจารย์พยายามเราไม่รู้ว่าเราจะเจอเหตุฉุกเฉินอะไรได้บ้างเนี่ยนะครับ
แล้วก็รวมถึงเมื่อกี้ที่เราที่เราตั้งสมมุติฐานที่เมื่อกี้ผมพูดนะไม่
ไม่ได้อยากให้ไปไปตรงถึงจุดนั้นแต่มันก็เกิดขึ้นได้ว่า
มัน มันไอเหตุการณ์แบบนี้มันสามารถเกิด

ที่เกิดแบบว่า ลงขันกันเรียลายกันแล้วก็บอกว่าอ่าโอเค
คุณทำแบบนี้นะเดี๋ยวเราให้สมมุติว่ารวมกันแล้วได้ล้านหนึ่งอย่างนี้
ตัวทองที่ได้ละเฉพาะส่วนหนึ่งนั้นน่ะ
อาจจะไม่ใช่รางวัลที่แท้จริงของเขาก็ได้นอกจากชื่อเสียง หรือว่า
การได้รับการยอมรับในกลุ่มอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้ครับ
เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าบอกว่ามันมันก็เป็นไปได้ครับ
เราคิดจาก เราไม่ใช่เขานะคะ คือดิฉันก็แทนได้ไม่ครบทุกมิติหรอกว่า
ถ้าถ้าเป็นเขาเขาจะต้องคิดอะไรบ้างเพื่อจะจับเขาให้ได้อะไรอย่างนี้
ดิฉันไม่มีความรู้ทางตำรวจเลยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
ในส่วน ในส่วนของที่อาจารย์พิชาพูดว่า ไอ พี เอส ซี อะไรก็แล้วแต่นะคะหรือแม้กระทั่งตำรวจบอกว่าต้องเป็นคนที่ได้รับการฝึกมาดี
วิธีการลั่นกระสุนในลักษณะแบบนี้หรือแม้กระทั่งวิธีการกระโดดขึ้นตู้นะคะ
การก้าวแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาพฤติกรรมของเขาว่าถ้าจะชิงทองมันจะต้องฆ่าคนมากขนาดนี้จริง ๆ หรือ
มันถ้ามองจากภาพข่าวนะคะมันจะแบ่งเป็นสองท่อนได้คือตอนมา
กับตอนที่ระหว่างก่อนจะหยิบทองแล้วอยู่ตรงร้านทองแล้วทำไมต้องเดินไปเพื่อลั่นกระสุนใส่พนักงาน
อืมจนเสียชีวิตคนหนึ่งนะคะคือไอ้ลักษณะแบบเนี้ย
ก็ต้องวิเคราะห์ด้วยว่าตกลงเขาจะเป็นใครได้บ้างแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเรียนเชื่อว่าตำรวจกราดหมดแล้ว ทุกสมมติฐานตำรวจได้ทำหมดแล้ว
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันสักครู่ค่ะ
ยังมาขอมาต่อที่อาจารย์จอมเดชก่อนนะคะอาจารย์คือจริงๆนั้นอาจจะแบ่งช่วงผิดไปหน่อย
คือช่วงแรกตอนที่เข้ามาแล้วเริ่มยิงคนยังไม่ถึงยังไม่ถึงร้านทอง
แล้วทีนี้คือตอนที่ลงมือที่ร้านทอง และตอนหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จก่อนจะออก
คืออันนี้มันคือมันก็สงสัยได้ทั้งหมดแต่ว่ามันอาจจะถูกครอบได้ด้วยคำอธิบายเดียว
คือแบบบางทีมันอาจจะตอบโจทย์แค่ความพอใจของเขาก็ได้นะคะแต่ทีนี้ขอมาดูท่อนที่สองคือตอนที่อยู่ที่ร้านทองแล้ว
ถ้าประสงค์ต่อทรัพย์จริงคือไอ้จังหวะที่ขึ้นมาบนตู้แล้ว
เราต้องเดินไปยิงพนักงานอีกอะมันใช้เวลานะอาจารย์ คือ สมสมมุติฐานนี้ก็คือ
ผมเชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะนึกไม่ถึงนะครับเมื่อเช้าก็นั่งคุยกันแล้วก็มี
สมมติฐานว่าอาจจะเป็นคดีชู้สาวก็ได้ไหมเพราะว่ามีการยิงซ้ำยิงอะไรเงี้ย
ยิงไปที่ตัวพนักงานขาย นะครับ ซึ่งอันนี้เกมก็จะเปลี่ยนเลยนะครับอืม
ว่ามันก็จะไม่ประสงค์ต่อทรัพย์คราวนี้การสืบเนี่ย
อาจจะตกประเด็นตรงนี้ไปแต่ผมผมผมคิดว่าตำรวจเองในพื้นที่ก็คงต้องสืบตรงนี้ด้วยแหละ
ก็ไม่แน่ อาจจะสอบ กันแล้วก็ได้ ว่าผู้ตายใช่
ผู้ตายความสัมพันธ์ของผู้ตายที่เป็นพนักงานขายนะครับ
มีความสัมพันธ์อะไรไหมต่อต่อกับ คนรอบข้างของเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
คืออาจารย์อาจารย์เขาสะดุดไหมว่าเอ๊ะแบบ ที่ร้านแล้วอะ ก็มีความเป็นไปได้
คือผมเชื่อว่านักสืบเนี่ยเวลาตั้งประเด็นข้อสงสัยทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด

คือเราตั้งไว้ก่อนเลยว่าสมมติฐานมันมีอะไรได้บ้างนะครับ
มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะก่อเหตุด้วยวิธีอะไร
อย่างที่เราเคยเห็นว่า บางทีเราเราฟังข่าวแล้วตำรวจก็จะบอกว่า
น่าจะเป็นเกิดเหตุจากสมมติฐาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ทำไมมันเยอะจัง

ถูกแล้วครับก็คือว่ามันต้องมันต้องมีเยอะแล้วเราค่อยตัดว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยถ้ายังทิ้งไว้เราก็ยังทิ้งเพื่อ
เพราะทุกรอยต่อเนี่ยมันจะมีมันจะมีความเป็นไปได้ว่ามันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับ
คือไม่ว่าสมมุติว่าถ้าเป็นชู้สาวจริงเนี่ย
เราเจอความสัมพันธ์ของ คนคนที่เสียชีวิตอย่างนี้เป็นต้น
มันก็มีความเป็นได้ว่ามันจะสืบย้อนกลับที่คนร้ายได้ครับผม
คือแน่นอนอาจารย์อาชญาวิทยานะคะ
คือก็ต้องดูซีรีส์สืบสวนสอบสวนจำนวนมาก
คือในลักษณะแบบนั้นคือโอเคมันก็จะมีมันจะมันจะมีสีสันของมันในแง่ของความ
เพื่อความบันเทิงแต่จริงแล้วคือลักษณะที่เห็นเขาไม่ตัดประเด็นไหนเลย
แล้วก็บางคดีคือไม่มีเหตุผลเลยในที่มาที่ไปของการก่อเหตุเนี่ย
มันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
ในเคสจริงที่ไม่ใช่แม้แต่ในซีรีส์นะครับที่เอามาสอนหนังสือนักศึกษาอย่างนี้
หลายเคสก็เป็นแบบนั้นนะครับที่แบบมันไร้ซึ่งเหตุผลเลยว่าเขาทำทำไม
เพราะฉะนั้นไม่งั้นมันไม่มีคำอธิบายเคสที่มีการสังหารหมู่
เคสที่มีการอยู่ดีก็ไล่ยิงคนอื่นในโรงเรียน
เคสที่อยู่ดีๆก็เอาปืนไปกราดยิงในโรงหนังอยู่ดีๆก็ไปทำ
ซึ่งหลายครั้งเนี่ยพอเราเจอตัวผู้ต้องหาแล้วเนี่ย

ต้องพยายามแทนตัวเองเป็นอาชญากรให้ได้เยอะที่สุด

โดยหน้างานของนักวิทยา

เจอเคสอะไรก็เข้าไปคุยสัมภาษณ์
พอผู้ร้ายถูกจับได้

ขอสัมภาษณ์ในเรือนจำอะไรอย่างนี้ทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

โดยพื้นฐานในในความผิด

อาชญากรที่ต้องการข่มขืนจะเป็นแบบนี้
อาชกรที่ต้องการฆาตกรรมจะเป็นแบบนี้

อาจารย์เอ๊ะดิฉันไม่แน่ใจว่าต้องถามอาจารย์ท่านไหน

คือถ้าสมมุติอาวุธมันเป็นไปตามที่มีการวิเคราะห์กันจริง

มันโอ้ก็ระดับขนาดนี้

บึกบึนดุดันห้าวหาเอาอย่างนี้นะคะ

คือมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้ทำให้ดูเท่อะ

ถ้าเขาคิดว่าเขาเขามีภาพ

แต่แต่ผมบอกอะที่เมื่อกี้ที่เราคุยกัน

หรือคิดอย่างที่โจรคิดนะครับ

แต่ผมก็จะกลายเป็นจุดเด่น

บึ้มเข้าไปแล้วแต่งตัวแบบอย่างนี้

อย่างน้อยเสียงอาจจะต้องถูกหันมามองแล้วอะอ่าผม
ต้องถูกจับตามองและแถมแต่งตัวแบบนี้อีกด้วย

ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์คันเดิม

ผมก็ยังถูกจับถูกจับตามอง

เออได้ยินอันนี้ตอนนี้ ประมาณนี้เนาะ อืมใช่ครับ

ที่เราคุยกันวิเคราะห์กันเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

แต่แน่นอนว่าสิ่งต่างเหล่านี้มันน่าเรียนรู้ทั้งหมดนะคะ
ความเสียใจกับครอบครัวผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนของการใช้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เรียนแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้

เพราะว่ามีผู้สูญเสียจริงจากเหตุการณ์นี้นะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ และสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ